ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สพน้ำยืนอุบลราชธานี
เมื่อวานนี้นะฮะช่วงบ่าย
คือญาติเขาติดใจสงสัยมากเพราะว่าอยู่ดีเนี่ย
ทำไม ครอบครัวของเขาเนี่ยต้องมาสูญเสีย ลูกชาย
เพราะถูกตำรวจวิสามันเสียชีวิตที่โรงพัก ไปอารวาสก็จริงล่ะ
แต่ถึงขั้นต้องยิงกันตายต้องวิสามันต้องหยุดคนที่แบบไปป่วน
เอาระเบิดเป็นประทัดปิงปอง เอาไม้เบสบอลไปตีไปฟาด
เห็นไหมฮะกระจงกระจกแตก แต่ต้องใช้ปืนระงับเหตุเลยเหรอ อืม
ใช่ค่ะคือทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาก็มองว่า
ถ้าเป็นชายคลุ้มคลั่งก่อเหตุคลุ้มคลั่งอลวาดเนี่ย
ตำรวจก็มีวิธีการหลายอย่างเนอะไม้ งามเหล็กง่ามปืนช็อตไฟฟ้า ใช่
ทำไมต้องเอาปืนยิงระงับเหตุ แต่ตำรวจเขาก็บอกว่ายิงใส่ขาก่อนนะ
ยิงระงับเหตุที่ขาเขาก่อนแต่เขาไม่หยุด อืม แล้วมันชุลมุน
กระสุนมันเลยเข้าท้อง นี่ นี่ตั้งแต่บ่ายยันค่ำนะฮะ ค่ะ
เมื่อวานนี้นะฮะก็ต้องตรวจสอบกันนะครับหน้าสพน้ำยืนนะครับ
อุบลราชธานี เหตุการณ์นี้นะครับทำให้ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย
ก็คือในมนต์อายุสามสิบสองปี ญาติพี่น้องเขาบอกโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้น
ในมนต์หลังจากที่ถูกตำรวจระงับเหตุด้วยการยิงเข้าไปเนี่ยนะฮะ
นี่คนนี้นะฮะภาพของเขานะก่อนที่เมื่อวานนี้จะไปก่อเหตุที่สพน้ำยืน
หลังจากถูกยิงนี่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะแต่สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
ย้อนไปดูเหตุการณ์ก่อนที่ในมนต์จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลใน
ในสภาพที่ถูกยิงเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะฮะ
เริ่มตั้งแต่บ่ายเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ในมนต์วัยสามสิบสองปี ขับรถมาจอดที่ลานเสาทง
ด้านหน้าของโรงพักสพน้ำยืน
จากนั้นเขาลงจากรถ แล้วก็จุด ลูกบอลประทัดสี่ลูก
ปลาเข้าใส่อาคารของโรงพัก นี่
แล้วก็ร้องเอะอะโวยวายอยู่ด้านหน้าตำรวจก็พยายามเข้ามา
ระงับเหตุนะเจรจาให้เขาสงบสติอารมณ์
แต่ในมนต์เนี่ยหยิบไม้เบสบอลเป็นไม้เบสบอลเหล็กด้วยนะฮะ
ตำรวจก็ต้องวิ่งหนีกัน ก่อนที่ในมนต์จะหันไปทุบ
จักรยานยนต์แล้วก็ทุบกระจกรถเก๋งสีขาวอีกคันนึง
ตรงประตูกระจกทางเข้าเนี่ยวิ่งขึ้นมาถึงด้านหน้าตรงนี้เลย
ขณะนั้น พันตำรวจโทวุฒิกรยืนสุขเป็นรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามของสภ.น้ำยืนนะฮะ
ทำให้พันธบทโทวุฒิกรบอกว่าเสียหลักล้ม
พอเสียหลักล้มก็เลยต้องใช้ปืนเนี่ยยิงเข้าใส่ขาของนายมนต์หนึ่งนัด
เพื่อจะระงับเหตุ เพื่อให้ในมนต์หยุด
แต่นายมนต์ไม่หยุดนะฮะยังมาต่อวิ่งถือท่อนเหล็กเข้ามา
จะมาตีตำรวจอีกทำให้ดาบตำรวจสุทัศน์ศิลาชัย
ซึ่งตอนนั้นปฏิบัติงานธุรการอยู่ที่โรงพัก
ชักปืนเก้ามอมอขึ้นมายิงใส่ต้นขาซ้ายของในมนต์อีกหนึ่งนัด
นี่โดนขาซ้ายขาขวาข้างละนัดแล้วนะฮะ
นี่ครับแต่ตำรวจบอกว่าในมนต์ก็ยังไม่หยุด

นายมนต์ก็มีการปลุกปล้ำนะ ยื้อยุดอยู่กับตำรวจ
ก็คือดาบตำรวจสุทัศน์ช่วงจังหวะตรงนี้นี่แหละ
มันมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด แล้วกระสุนนี่เข้าท้องของในมน ค่ะ
ในมนต์ก็ฟุบลงไปหมดสติจมกองเลือด
ตำรวจก็รีบกันนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายไม่ทันนะฮะ
ในมนต์เสียชีวิต นี่คือเหตุการณ์ต่างๆนะฮะที่เกิดขึ้นที่โรงพักนะครับ
แต่ว่าญาติพี่น้องของในมนต์เขาบอกเขาติดใจ
โอ้โหนี่เหตุอย่างนี้เนี่ยระงับเหตุถึงขั้นยิงกันตายวิสามันกันเลยเหรอ
ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับทุกผู้ชมครับ
จะเห็นว่าก่อนเกิดเหตุนี่ฮะผู้ตายก็คือในมนต์ขับรถเก๋งสีขาวคันนี้
ขับออกมาจากบ้านตอน สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีเมื่อวานนี้นะครับ
นี่มาที่ปั๊มก่อนนะฮะมาถึงปั๊ม สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีแวะเติมน้ำมัน เติมเต็มถังด้วย
นี่เป็นภาพอีกมุมหนึ่งที่ปั๊มนะฮะ คือเขามีญาติเป็นพนักงานของปั๊มอยู่ ค่ะ
เขาจำได้เขาก็ยังมาถามอยู่บอกเอ้าพี่มนต์จะไปไหน ในมนต์ก็บอกบอกจะไปเที่ยว
ซึ่งทางญาติที่เขาเป็นพนักงานเนี่ยเขาบอกดูสีหน้าดูเครียดอยู่
แล้วสังเกตเห็นเพราะว่าเขาเปิดกระจกคุยกัน ที่เบาะ หน้ารถน่ะเบาะนั่งหน้าข้างๆคนขับเนี่ย
มีกล่องลูกบอลอยู่หนึ่งกล่อง แล้วมีระเบิดปิงปองด้วยอ่า ยัง
มีกล้องอีกสองมุมนะฮะ นี่มีตรงจุด เติมน้ำมันแล้วจุดหน้าร้านสะดวกซื้อนี่ฮะ ตอนเติมน้ำมันเนี่ยสิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาที
นี่ถัดอีกไปอีก สองสาม นาทีนะฮะ สิบสี่นาฬิกาสามสิบแปดนาทีเติมน้ำมันเสร็จ
จอดหน้าร้านสะดวกซื้อแล้วลงไปซื้อของ ซึ่งไปซื้อไฟแช็กหนึ่งอัน
นี่นะฮะในมนต์ผู้ตาย ซื้อไฟแช็กหนึ่งอันซื้อเสร็จ
ก็เดินออกมาจะกลับมาขึ้นรถ เจอคนรู้จักก็ยังทักทายกันอยู่
ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ หลังจากนั้นในมนก็ขับรถออกจากปั๊ม
นี่ตอนที่ทักคนที่รู้จักกันนะฮะ ขับออกจากปั๊มเนี่ยมุ่งหน้าไป
สพน้ำยืนเลยที่เกิดเหตุ แล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังนั่นแหละ ค่ะ
ตำรวจบอกไปถึงก็ ปลา ประทัด ปิงปองระเบิดอะไรประมาณอย่างนี้
ปลาเข้าใส่โรงพักตำรวจมาจะระงับเหตุ
เอาไม้เบสบอลเหล็กมาไล่ตี นี่แล้วบุกขึ้นมาตีถึงหน้ากระจก
ด้านในของสภ.น้ำยืน ตำรวจนายหนึ่ง ยิงใส่ขาเข้าไปข้างหนึ่ง
เพื่อระงับเหตุก็ไม่หยุดวิ่งเข้ามาอีก
ดาบตำรวจอีกนายหนึ่ง เอาปืนมายิงใส่ขาอีกนัดหนึ่งก็ยังไม่หยุด
มีการกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันสุดท้ายกระสุนเนี่ยมันลั่นหนึ่ง
ดังปั้งเข้าท้อง เขาก็เลยเสียชีวิต
นี่คือหลักฐานในรถของในมนต์นะฮะส่วนนี้คือรถของตำรวจนะฮะ
ที่ในมนต์เขาไล่ตีรถของตำรวจด้วยรถชาวบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ด้วย
นี่ฮะ เอาเป็นว่าทางครอบครัวเขาติดใจอยู่นี่จักรยานยนต์ที่ถูกตีเข้าไปนะฮะ
ครอบครัวในมนต์วันนี้ไปติดต่อขอรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะครับ
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนานะฮะ บ้านอยู่ที่หมู่บ้านน้ำยืนตำบลโซงอำเภอน้ำยืน
แน่นอนบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า ทั้งแม่แล้วก็พี่สาว
นี่คือศพที่รับมาที่บ้านนะฮะ
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ นี่น่า โทรศัพท์
ได้คุยกับครอบครัวของผู้ตาย ครอบครัวบอกว่าติดใจ ค่ะ
ติดใจว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ครอบครัวบอกว่าในมนต์เนี่ย เขาเป็นผู้ป่วยจิตเวทนะ แต่รักษาหายแล้ว
แล้วก็ไปทำงานอยู่ที่ระยองไปทำอยู่หกปีเพิ่งลาออกกลับมาอยู่บ้านไม่ถึงเดือน
พ่อกับแม่ของในมนต์บอกกับคุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
คือเขาบอกว่าเขาไม่คิดว่าลูกเนี่ยจะต้องมาตาย
ลูกไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยไม่ได้ว่าคลั่งยาแล้วไปก่อเหตุนะ
ลูกเนี่ยเคยป่วยจิตเวท ตอนนั้นจะมีลักษณะอาการคืออารมณ์โมโหร้าย
แต่รักษาหายแล้ว ถามว่าเอ้า ถ้าหายแล้วแล้วเมื่อวานนี้ไปก่อเหตุอะไรที่โรงพักอะ ที่สภ.ค่ะ น้ำยืน
คือตอนไปเติมน้ำมันไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อก็ดูปกติดี
เจอผู้เจอคนทักทาย มีพนักงานปั๊มบอกเห็นหน้าเครียดนิดหน่อย
แต่เตรียมกล่องที่มีพวก ลักษณะระเบิดลูกบอลลูกบอลประทัดอะไรพวกเนี้ย
ที่ใส่กล่องไปเยอะเลย แล้วขับรถไปสพน้ำยืนแล้วไปก่อเหตุอะไรตรงนั้น
พ่อกับแม่บอกว่าเชื่อว่าลูกชายทำไปเพราะ ปมแค้นฝังใจ
ปมแค้นฝังใจ แค้นเรื่องอะไร
พ่อกับแม่บอกว่าก่อนที่มนต์จะป่วยจิตเวทเนี่ยนะจนต้องไปรักษาเนี่ย
เคยไปก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ของร้านค้าแห่งหนึ่ง
พอถูกจับได้ก็จะเอารถไปคืน
เขารู้แล้วว่าใครขโมยไปมนต์เอารถไปคืน
ถึงร้านค้าร้านนั้น กลับถูกตำรวจรุมซ้อมจนน่วมเลย
แล้วมีอาการป่วยทางจิตไปเลยตอนนั้น
ต้องไปบำบัดรักษากันเขาก็หายแล้วล่ะ
ไปทำงานอยู่ระยองหกปีเพิ่งมากลับ

เนี่ยก็เลยคิดว่าเขาคงแค้นฝังใจอยู่เลยไปก่อเหตุ
เลยอยากขอความเป็นธรรมให้กับในมนต์ลูกชายหน่อยพ่อกับแม่บอก
เพราะเอาละยอมรับว่าลูกชายไปก่อเหตุ
แต่ ตำรวจทั้งโรงพักเนี่ย ไม่มีวิธีที่จะระงับเหตุมากกว่านี้แล้วเหรอ
ทำไมถึงขั้นต้องจับตาย
ทั้งที่ลูกชายไม่มีปืนเลยไม่มีมีดด้วย
มีไม้เบสบอลกับประทัดลูกบอลเท่านั้น
ที่แรกที่แรกผมก็คิดว่า
เขาจับมาเฉยนะจับซ้อมมาเฉยนะ
พอมาถึงแล้วแม่ก็ว่า
ถึงโรงพยาบาลแม่ก็ว่าลูกเสียชีวิตแล้วกฎหมายยังไงไม่รู้นะ
ยิงยิงแบบนี้มันไม่ถูกต้องเนอะ
ผมว่าเกินแน่นอนครับ

ตอนนี้รับไม่ได้เลย อยาก
ความเป็นธรรมด้วยนะครับ ยังไงก็ผมก็ไม่รู้จะพึ่งใครเนอะ แม่ก็กินข้าวกับเขาวันนั้นน่ะวันที่เกิดเหตุนะ
แม่ก็กินข้าวเสร็จแม่ก็บอกว่า หนู แม่กินข้าวเสร็จแม่จะขึ้นไปนอน
นะแม่ง่วงนอน ไม่รู้เขาไปตอนไหนแม่ก็ไม่ทราบเนอะ
พอมาฟังทีก็ ถึงโน่นแล้ว แม่ก็ไม่เข้าใจเนอะ
เสียใจค่ะแต่ขอให้ขอความเป็นยุติธรรมหน่อยค่ะ
ขณะที่พี่สาวของในมนต์นะฮะพี่สาวบอกว่าเสียใจมาก
ไม่รู้ว่าก่อนที่จะไปก่อเหตุอาการของน้องชายกำเริบขึ้นมาหรือเปล่า
เพราะตอนนั้นน้องชายอยู่คนเดียวด้วย ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีอาการที่จะแสดงออกหรือสื่อออกว่า
อาการที่เขาเคยบำบัดรักษาทางจิตเนี่ยจะกำเริบขึ้นมา
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงพักษพน้ำยืนเนี่ย
พี่สาวของนายมนต์บอกว่า ในโรงพักเนี่ย มีแต่ตำรวจทั้งหมดเลยนะ
มีน้องชายเขาคนเดียวไม่มีใครไปด้วยน้องเข้าไปคนเดียวที่ไปก่อเหตุ
เหตุการณ์ต่างไปทำแบบนั้นทำแบบนี้
จนตำรวจต้องระงับเหตุแบบนี้จนน้องเขาตายเนี่ย
มันมาจากมุมของตำรวจฝั่งเดียว เขาอยากดูกล้องวงจรปิดทั้งหมดเลย
ว่าขณะเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นบ้างไปขอดูแล้ว
อันนี้พี่สาวเขาอ้างนะ เขาบอกไปขอแล้ว ค่ะ
แต่ทางทางโรงพักเนี่ยยังไม่ให้ครอบครัวผู้ตายดู
ทำเกินกว่าเหตุมากเลยค่ะค่ะ
มันคนเราทั้งโรงพักจะจับคนคนเดียวไม่ได้หรอกค่ะ
ใช่ใช้วิธีอื่นก็ได้ในการที่จะยิงยิงนัดเดียวน้องก็อยู่แล้วค่ะ

ก็อยากฝากถึงนะคะยังไงก็ต้องมาขอขมาแล้วก็รับผิดชอบด้วยค่ะ
อ่าคือญาติบอกความจริงยิงต้นขานัดเดียวก็เอาอยู่แล้วมั้ง ค่ะ

นัดที่สองก็ไม่อยู่ กอดรัดฟัดเหวี่ยงอีกนัดหนึ่งมันลั่นขึ้นมาเข้าท้อง

ท่านบอกว่ากล้องวงจรปิดมี แล้วก็รวบรวมเป็นหลักฐานไว้ในสำนวนคดีแล้ว
แต่เป็นความลับในชั้นสอบสวนยังไม่สามารถเปิดเผยได้
แต่ความจริงผมว่าให้ญาติพี่น้องเขาดูก็ได้นะ ค่ะ

จะได้สิ้นสงสัย ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
ที่ตำรวจบอกโอ้โหบุกขึ้นมา จนถึงข้างบน
เลยต้องยิงไปนัดหนึ่งที่ต้นขาแล้วเขายัง ถือไม้เบสบอลเหล็ก ค่ะ
แล้ววิ่งจะเข้ามาใส่อีก ใช่ไหม
วิ่งจะเข้ามาใส่แล้วก็เลยต้องยิงมาอีกนัดหนึ่งเขาก็ยังไม่หยุดอีก
เลยกอดรัดฟัดเหวี่ยงแล้วกระสุนมันลั่นปึ้งขึ้นมาเนี่ย
ผมว่าตรงนี้ถ้าญาติเขาเห็นมันจะชัดว่าเออ ใช่แบบนั้นหรือเปล่า ค่ะ
ส่วนทางคดีตำรวจบอกว่าได้เตรียมจะแจ้งข้อหากับตำรวจนะฮะ
ตำรวจที่ยิงในมนต์นะฮะที่มีอยู่สองคนนะฮะ
จะแจ้งข้อหาเบื้องต้นคือฆ่าผู้อื่นโดยอ้างเหตุป้องกันตัวขณะปฏิบัติหน้าที่
ฆ่าผู้อื่นโดยอ้างเหตุป้องกันตัวขณะปฏิบัติหน้าที่
แต่จะเหมาะสมแก่เหตุเกินกว่าเหตุหรือไม่อย่างไรก็คงจะต้องไปว่ากันต่อในชั้นต่อๆไป